มาต่อกันที่ครอบครัวของคุณชายามิดชัยกันบ้างดีกว่า
คือต้องบอกว่าครอบครัวนี้ตั้งแต่เปิดตัว
ว่ามีลูกสาวก็คือน้องแป้งแล้วเนี่ย
ต้องบอกว่าโอ้โหครอบครัวอบอุ่นแล้วก็สุขสรรค์มาก
และวันพ่อที่ผ่านมาเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างอบอุ่น
แม้ว่าคุณเอเนี่ยเขาจะไม่ได้โพสต์โมเมนต์สุดพิเศษผ่านโซเชียล
แต่ก็ได้บอกเล่าความประทับใจผ่านสื่อนะ
ว่าปีนี้ลูกสาวได้นำเอาพวงมาลัยมากราบเท้าเหมือนทุกปี
ซึ่งก็เป็นความประทับใจที่เจ้าตัวก็ถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว
และเมื่อถามถึงข่าวน่ายินดีเกี่ยวกับน้องแป้ง
ลูกสาวคนสวยที่กำลังจะเป็นบัณฑิตป้ายแดง
คุณพ่อเอก็ถึงกับยิ้มไม่หุบเลยคุณผู้ชม
พร้อมกับบอกว่าภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้
ซึ่งคุณพ่อก็มีของขวัญสุดพิเศษมอบให้ลูกสาวแล้ว
รวมถึงอีกหนึ่งความพิเศษในวันนั้นก็ถือเป็นครั้งแรก
ครอบครัวจะมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
พ่อแม่ลูกเป็นครั้งแรกค่ะ
น้องแป้งกำลังจะรับปริญญาในเร็วนี้ครับที่มรังสิต
อันนั้นก็คือของขวัญที่ได้รับจากเขาอีกชิ้นหนึ่ง
จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะสูงมันเป็นคุณค่าทางใจสำหรับน้องแป้งจริงครับ

เวลาที่จบการศึกษาเนี่ยก็ต้องการกำลังใจจากพ่อแม่ที่สำคัญ

เพราะฉะนั้นผมก็เตรียมตัวครับ
รวมทั้งภรรยาด้วยแล้วก็ลูกชาย

ต้องบอกว่าครอบครัวนี้ตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยแฮปปี้มาก

แล้ววันพ่อที่ผ่านมาน้องแป้งก็ลงรูปคู่นะคะ
บอกว่าปีนี้เป็นปีที่น้องดีใจที่สุด
ก็ความภาคภูมิใจของพ่อแม่ก็คือความสำเร็จของลูกนั่นเองนะคะ